คุณผู้ชมครับข่าวที่จะให้คุณผู้ชมติดตามจากนี้ไปเป็นข่าวที่จะให้ทุกท่านนั้นรับทราบสถานการณ์ล่าสุดความเป็นมาก่อนหน้านี้
รวมทั้งจะขอความร่วมมือจากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา หากใครพบเบาะแสของคู่พ่อลูกชาวอังกฤษครับ
ย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับมีคู่พ่อลูกชาวอังกฤษนั้นเขาเดินทางมาที่ประเทศไทย เดินทางมาที่กรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
ในเบื้องต้นนี้ตำรวจอังกฤษบอกว่าคุณพ่อเนี่ยตั้งใจเดินทางมาเจรจาทางธุรกิจ แต่ว่าตอนนี้เวลาผ่านไปนานหลายเดือนก็ไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
และนี่คือโฉมหน้าของคู่พ่อลูกครับ ด้านซ้ายมือของผมนี้นะครับ เด็กผู้หญิงนี้อายุ สิบสอง ขวบครับ คืออริสราซาร่าเทเลอร์มิลส์นะครับ เป็นลูกสาว ส่วนด้านนี้คือคุณพ่อครับเทเลอร์มิลส์นะครับ คุณพ่อเนี่ยพาลูกสาวเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครด้วย เข้ามาที่เมืองไทยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา หลังจากนั้น

สะกดตามหน้าจอเลยนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งขอความร่วมมือหากท่านใดพบเห็นเบาะแส

หรือแจ้งมาที่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็ได้เช่นเดียวกันครับ